นะคะซึ่งล่าสุดนะคะวันนี้ทางศาลแขวงพระนครเหนือพิพากษา
จำคุกพ่อค้าขายข้าวมันไก่คนนี้ สี่ เดือน
แต่ว่าให้การรับสารภาพบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
ก็เลยลดโทษเหลือกักขังสองเดือนซึ่งญาติก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกมาค่ะ
นายอานนท์เมฆสันอายุ สามสิบสี่ ปี พ่อค้าขายข้าวมันไก่ย่านรามคำแหง
เดินทางมาสารแขวงพระนครเหนือเพื่อฟังคำพิพากษาในคดีทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
และทารุณกรรมสัตว์ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
จากกรณีที่นายอานนท์ใช้ดาบสมุไรฟันเจ้าขาว สุนัขพันธ์ไทยเพศผู้
ตายเมื่อคืนวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดจริงพิพากษาจำคุกสี่เดือน
แต่นายอานนท์ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี
ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสองเดือนโดยไม่รอลงอาญา
แต่การกระทำของนายอานนท์ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
โทษจำคุกจึงให้ควบคุมตัวไปกักขังในสถานที่ราชการ
ในพื้นที่คลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งอยู่ในความดูแลของกระทรวงยุติธรรมเป็นเวลาสองเดือน
ญาติของนายอานนท์ก็จะใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ประกันตัวต่อสารเมื่อสารพิจารณาคำร้องแล้ว
ก็เห็นควรให้ปล่อยตัวชั่วคราวตามคำร้องของญาติค่ะ
ด้านนายจรดัลลี่ประธานมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยหรือซอยด็อก
ที่มาร่วมสังเกตการรับฟังคำพิพากษาของศาล
ก็บอกว่ารู้สึกผิดหวังกับคำตัดสินค่ะ
เนื่องจากเป็นบทลงโทษที่ค่อนข้างเบา
ถ้าหากไปเทียบกับต่างประเทศกรณีที่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ